ส่วนทั่วประเทศเองนะคะมีการจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเลยนะคะเพราะว่ามีผู้เข้าร่วมอุปสมบทเนี่ยหลายพันคนทีเดียว
ไปดูบรรยากาศที่วัดสาลาลอยในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ก็คลาคล่ำไปด้วยข้าราชการและญาติพี่น้องของผู้ร่วมอุปสมบท สามร้อยสอง คน
ตามโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยมีนายประพัฒน์มาลาการผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายคาราวาสค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ทั้งยังนับเป็นเกียรติประวัติแก่ตัวเองแล้วก็วงตระกูลด้วย
ส่วนบรรยากาศภายในวัดธาตุพระอารามหลวงในจังหวัดขอนแก่น
ก็เต็มล้นไปด้วยความปลื้มปิติเช่นเดียวกันนะคะ
มีทั้งตัวแทนภาครัฐและภาคประชาชนเข้าร่วมพิธีอุปสมบทพระภิกษุ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รูป
ในโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
มีนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายคาราวาสค่ะ
ซึ่งโครงการนี้ก็จัดขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งประเทศ
ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รวมพระภิกษุทั้งสิ้นเนี่ย หกพันแปดร้อยสิบ รูปค่ะ
ต่อกันที่จังหวัดพิจิตรเลยนะคะที่วัดท่าหลวง
นายวิทยามากปานรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีอุปสมบทหมู่
โครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
เพื่อเป็นการร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
โดยมีพระราชสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร
รักษาการเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
มีผู้เข้าร่วมอุปสมบทรวมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนค่ะ
ที่ระยองก็มีนะคะที่สาราการประเรียนวัดเนินพระ
นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ

เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
มีผู้ร่วมอุปสมบทหกสิบแปดคนด้วยกันค่ะ

ปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา
ตามแนวทางที่ถูกต้องเพื่อรักษาวัฒนธรรม
ประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชนชาวไทยด้วย
ลงใต้กันบ้างนะคะที่วัดชนะทิพย์เฉลิม

นี่เลยหนาแน่นไปด้วยค่าราชการเลยนะคะ

ของผู้ร่วมอุปสมบททั้งเจ็ดสิบเจ็ดคน

ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายคาราวาส
ซึ่งผู้เข้าร่วมงานอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ
พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองเลยค่ะ

พระบวชใหม่ก็จะต้องใช้เวลาในการศึกษาพระธรรมวินัย สิบห้า วัน
ยาวไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนั่นเองนะคะ
และปิดท้ายกันที่วัดนิโรธสังคารามที่ยาลาค่ะ
นายอนุชิตตระกูลมุทุตาผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานพิธีอุปสมบทพระภิกษุสี่สิบรูป
ตามโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
มีพระราชปัญญามุณีเจ้าคณะจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์

ถ้าหากผู้เข้าอุปสมบทเป็นข้าราชการ

และจะได้รับเงินเดือนตามปกติค่ะ